ดูนะคะโดยเฉพาะใครที่มีอยู่บ้าน
ใกล้กับตามแยกตามจุดยูเทิร์น
โม้ปูนพุ่งชนใส่เต็มแบบนี้ค่ะ

เส้นยาแดงผ่าแปดเลยนะคะ

มีค่ะ โอ้โห

คนเจ็บเนี่ยชื่อว่าคุณปวีนาประเสริฐพงศ์

พังยับแบบนี้ค่ะ แล้วคนขับรถโม้ปูนก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ตรงนี้ก็คือในพื้นที่ตำบลด่านซ้ายอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
คุณผู้ชมบริเวณสามแยกนาแห้วนะคะกู้ภัยต้องให้การช่วยเหลือ
ทีนี้เรามีโอกาสไปคุยกับน้องสะพ้ายของคนเจ็บ
บอกว่าเขาเนี่ยมีบ้านอยู่ติดกันนะคะตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
เห็นแล้วว่ารถโม้ปูนมาชนจนบ้านเนี่ยเสียงดังสนั่นเลย
แล้วทำให้คุณปวีนาเนี่ยนั่งอยู่ในบ้านได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะ
ศีรษะแตกค่ะแล้วในบ้านหลังนั้นยังมีผู้สูงอายุผู้สูงอายุอีกสองคน
คนหนึ่งแปดสิบเจ็ดอีกคนหนึ่งเก้าสิบหก
อายุมากทั้งนั้น อายุมากทั้งนั้นแล้วเคราะห์ดีมาก
ที่ทั้งสองท่านไม่เป็นอะไรเพราะอะไรรู้ไหมคะ
นอนพักอยู่ห้องหลังบ้าน

ใช่คุณผู้ชมทีนี้ทำยังไงต่อล่ะคะ
สะพ้ายของคนเจ็บบอกว่าต้องรีบนำสองตายาย
ที่ไม่ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยออกมาก่อนเห็นไหม

พังขนาดนี้มันต้องทำใหม่เดี๋ยวมันเอ็นหมดแล้วเนี่ย

ที่เกิดเหตุการณ์รถมาพุ่งชนบ้านแบบนี้
นี่เป็นครั้งที่สามแล้วปีที่แล้วรถบัตรประจำทางเบรกแตก
พุ่งชนบ้านหลังดังกล่าว

ไม่รู้มันไปจุดที่แบบมันไปพอเหมาะพอเจาะ

ใช่ค่ะรถบัตรรถโม้ปูนแบบนี้